คุณผู้ชมฮะเหตุรุนแรงในครอบครัวอีกแล้ว

แม่กำลังหุงข้าวหาอาหาร

รวมถึงหุงข้าวเตรียมไปใส่บาทในวันพระใหญ่

ให้ตำรวจมาควบคุมตัวลูกชายนะฮะ ค่ะ บอกแล้วมันเหนื่อยวิ่งมานะถ้ามึงยอมซะเนี่ยดีๆก็จะได้เอามึงไปรักษา ดีแม่ไหม

นี่แหละคุณ

เขาจ้องเขม่งกล้องเลย

ตอนแรกเขาเหมือนหงอยสงบแล้วนะ

โอ้โหตาจ้องเขมงเลย
แล้วคิดดูสายตาแบบนี้ที่เขาจ้องนักข่าวนะ

คุณดูสิ หลอนน่ะ
น่ากลัวนะฮะเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพองครักษ์ของปฐุมธานีเข้าระงับเหตุนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่าผู้ชายคนนี้เมายาอารวาสทำร้ายแม่
ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบางปรากฏนะฮะ
ก็เห็นว่าผู้ก่อเหตุก็ยังตาขวางสู้กล้องอย่างนี้ฮะ

ผู้ชายคนนี้ก็คือนายเฉลิมวุฒิจันทอง

เขาเอะอะโวยวายนะครับ
อยู่ในบ้านทำร้ายร่างกายแม่นะฮะ
บอกแม่แบบนี้หาเมียให้หน่อย
หาข้าวหาปลาให้กินหน่อย
แม่ก็บอกโอ้แม่ก็กำลังหุงข้าว

หาข้าวพอได้แต่หาเมียให้เนี่ยอันนี้ลำบากหน่อย
ทีนี้อะไรไม่ทันใจเขาอะไรไม่ถูกใจเขานะ

นี่ทำบาปวันพระใหญ่เลยนะ เออนะฮะ
แม่บอกแบบนี้กำลังจะออกไปทำบุญตักบาทเลย
เจอลูกมาขัดขวางบุญซะงั้นนะครับ
คุณแม่สำรานจันทองนะคุณแม่เล่าให้ฟังนะฮะ
บอกว่าเธอตื่นมาหุงข้าวจะไปใส่บาทในวันพระ
เดินออกมาไม่พูดอะไร
จู่ถีบโครมเขาให้ขณะที่เธอยืนซาวข้าวอยู่นะฮะ
แล้วก็สั่งให้เธอหาข้าวหาปลาให้กินหน่อย
ด้วยความกลัวเธอก็รีบไปซื้อของ

หลังกินข้าวนะลูกชายยังสั่งไม่ให้เธอไปไหน
แล้วก็ให้ทั้งถีบทั้งเตะทั้งต่อย

ผ่านมาทุกวันทุกวันนี้นะคุณนะ
ลูกชายใช้เงินเท่าไหร่รู้ไหมฮะ

คือเสพยาบ้ามาอรวาสแล้วก็ทำร้ายแม่มาสี่ปี
ใช้เงินแต่ละวันแต่ละวันเรียกว่าผลาญเงินแม่เนี่ย

โหหกสามสิบแปดเดือนหนึ่งตกหมื่นแปด

เออแล้วเอาไปใช้อะไรฮะซื้อยาบ้ามาเสพ
วันไหนไม่ได้เสพก็จะหลอนคลุ้มคลั่ง

ตัวแม่ถูกทำร้ายมาหลายต่อหลายปีนะฮะ
จริงเขาโปรงแล้วนะตายก็ตาย
แต่ทีนี้คนเรามันก็กลัวเนอะ

เงินวันหนึ่งเขาใช้เงินวันหนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยนะ

ไหนจะซื้อของมาให้เขากินอีก
ร้อยไปแล้วเฉพาะไปซื้อม้านี่นะ
ซื้อมาให้เขากินเมื่อกี้อีกก็เป็นร้อย

แล้วถ้าเผื่อตำรวจไม่จับไปวันนี้นะ

วันหนึ่งห้าร้อยไม่ต้องพูดถึงของตาย
บางวันหกร้อยเจ็ดร้อย

เหนื่อยเหนื่อยมาก
เหนื่อยงานเหนื่อยขายของมาก็มาทำต้นไม้เต็มบ้าน
เนี่ย สู้นะแต่ก็รู้สึกท้อแหละตอนเนี้ยเหงาเหงา
จะเป็นซึมเศร้าแล้ว

เมื่อกี้ประเด็นแค่เรื่องใช้เงินก็หนักหนาแล้วนะ
ประเด็นเรื่องทำร้ายแม่กี่ทีกี่ปีก็เยอะเหมือนกัน
ประเด็นอยากมีเมียอยากมีผู้หญิง
แม่บอกจะไปหาที่ไหนลูกชายของเรามันเป็นซะอย่างนี้

ครับตำรวจก็ต้องควบคุมตัวนะฮะ
ขั้นตอนต่อไปก็คงต้องบำบัดแล้วฮะนะ
ไม่ให้กลับมาเสพยาแล้วก็ไม่ให้กลับมาทำร้ายแม่อีกนะครับ
ไม่เป็นไรนะคุณแม่มารไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะครับ